ส่วนความคืบหน้าการกู้ซากช้างป่าที่ตกน้ำตกเหวนรก
เนี่ยนะครับทั้งหมดหกตัวที่มันตายไปเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ก็ตอนนี้เตรียมวางแผนเตรียมการเป็นอย่างดี
ซึ่งนายวิชัยพรลีแสงสุวรรณผู้มนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติ
นักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรี
นายคันชิตศรีนพวัลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เตรียมเชือกเส้นใหญ่สองร้อยเมตร
แล้วก็เชือกเส้นเล็กอีกสองร้อยเมตร
ลงเรือกันนะครับที่เขื่อนขุนด่านปราการชนอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
แล้วก็ร่องเรือไปยังคลองต้นไส
หลังจากนั้นต้องเดินเท้าต่อไปอีกสองร้อยเมตร
เพื่อจะนำเชือกเหล่านี้ไปทำอะไรรู้ไหมคุณ
นำเข้าไปเพื่อไปทำตาข่ายไว้ดักรอซากช้างทั้งหกตัว
โดยซากช้างบางตัวตอนนี้มันได้ไหลลงมาตามกระแสน้ำแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมาสร้างตะข่ายไว้ที่จุดนี้
เพื่อไม่ให้ซากช้างไหลลงสู่เขื่อนขุนด่านปราการชน

ซึ่งกว่าซากช้างจะไหลลงมาถึงตะข่ายนี้

ขึ้นอยู่กับความแรงของน้ำที่จะดันซากช้างลงมา
ทางด้านของหัวหน้าชุดหน่วยพิทักษ์เขาใหญ่นายบรรจงบุญเพ็ง
ก็บอกว่าในเบื้องต้นการกู้ซากช้างนั้น

จะใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์หรือเฮลิคอปเตอร์อะไรไม่ได้แล้ว
เพราะมันเครื่องจักรเครื่องจักรหนักมันจะขนเข้าไปในพื้นที่ได้ยาก

ส่วนระยะเวลาในการดำเนินการก็เชื่อว่านานพอสมควรนะครับ
สภาพของน้ำในคลองมีความคดเคี้ยว
แล้วก็ไม่เป็นเส้นตรงก็ต้องรอให้ซากช้างเนี่ย
มาถึงตรงตะข่ายที่ดักไว้นะครับ
ส่วนเจ้าสองตัวก็เจ้าหน้าที่ก็คาดว่ามันปลอดภัยแล้วล่ะ
ทีนี้ก็ต้องตามดูต่อไปว่าสองตัวนี้มันเดินเท้าไปตรงไหน
แล้วก็ไปดูอาการของเจ้าสองตัวที่รอดชีวิตนะครับ